ช่วงนี้เทรนด์รถไฟฟ้าเขากำลังมาแรงเนอะ

หรือจะเป็นจักรยานไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า

แล้วเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
แต่มันอาจจะไม่ได้รับมาตรฐานหรือเปล่าหรืออย่างไร
เพราะว่าอยู่ดีเจ้าของบอกขี่รถ

ควันมันพวยพุ่งออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับขี่มาครับมอไซค์ไหม้ครับดูครับ
หูยควันขนาดนี้

แล้วบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปทำธุระครับขวัญ
ออกมาจากใต้ท้องรถตรงที่มันเป็นจุดแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยดับไฟนะคะเอาโฟมไปฉีดก่อน

จากตัวแบตเตอรี่ของตัวรถค่ะมีควันออกมา
ต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาที ดับควันไฟเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสุรินลำดวนนั่นแหละ
ตรงนั้นเนี่ยใกล้กับร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่งค่ะ
เจ้าของรถคันนี้บอกเลยค่ะบอกว่า
คือเขานำรถไฟฟ้าคันนี้เข้ามาสั่งมาเป็นออเดอร์จากต่างประเทศ

อยู่ดีอ้าควันมันออกมาแบบนี้ผมรีบจอดรถอย่างเร็ว
แล้วผมกลัวว่าไฟมันจะไหม้แล้วแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
กู้ภัยมาถึงเนี่ยก็มาดับไฟแบบนี้
สาเหตุเจ้าตัวเล่าแบบนี้บอกผมไม่แน่ใจนะ
แต่พอดีเมื่อคืนผมชาร์จรถทิ้งไว้ทั้งคืนเลย
แบตเตอรี่ไว้ผมเลยคิดว่าแบตเตอรี่มันอาจจะร้อนเกินไปหรือเปล่า
พอผมเอามาใช้เช้าวันนี้ก็เลยเกิดเหตุแบบนี้
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ครับ